คุณผู้ชมครับมาตามต่อคดีนี้ครับกว่าเจ็ดปีแล้วครับ
สำหรับคดีที่นายวรยุทธ์อยู่วิทยานะฮะที่ไปขับรถชนดาบตำรวจเสียชีวิต
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ก็ถือว่าปิดฉากลงไปแล้ว
โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เตรียมประสานตำรวจสากลเพื่อถอนหมายจับอินเตอร์โพลแล้วด้วยนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
นะฮะก็มีการแถลงข่าวในวันนี้เพื่อชี้แจงกรณีตำรวจไม่ทำความเห็นแย้ง
อายการสูงสุดกรณีที่สั่งไม่ฟ้องบอสหรือว่าวรยุทธ์อยู่วิทยานะฮะ
กรณีที่ขับรถชนดาบตำรวจวิเชียนกลั่นประเสริฐซึ่งออกไปปฏิบัติหน้าที่หลังได้รับแจ้งว่ามีการเหตุการณ์ลักขโมยเกิดขึ้นในวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จนทำให้ดาบตำรวจวิเชียนนั้นเสียชีวิต
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่า
หลังจากได้รับคำสั่งเด็ดขาดจากอายการสูงสุด
คณะกรรมการตำรวจได้ร่วมกันพิจารณากับฝ่ายกฎหมายแล้ว
มีความเห็นไม่คัดค้านความเห็นนี้
และจะดำเนินการเพิกถอนหมายจับนายวรยุทธ์ตามขั้นตอน
พร้อมให้ตำรวจกองการต่างประเทศประสานตำรวจสากลถอนหมายจับอินเตอร์โพล
ซึ่งจะส่งผลให้นายวรยุทธ์นั้นสามารถกลับเข้าประเทศไทยได้ตามปกติ

พร้อมยืนยันว่าคดีนี้เป็นการดำเนินการตามขั้นตอนปกติ
ซึ่งการที่พนักงานอายการมีความเห็นเด็ดขาด

แม้แต่พบตรก็ไปสั่งสำนวนไม่ได้
ทุกอย่างเป็นไปตามเนื้อผ้านะฮะ
โดยการจะเห็นแย้งหรือไม่เห็นแย้งนั้นต้องอยู่ที่พยานหลักฐาน

โดยในวงการแถลงข่าววันนี้เนี่ยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะสอบถามไปยังรองโฆษกตำรวจแห่งชาติเอง
ถึงการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ทำความเห็นแย้งไปยังอายการสูงสุด
ทั้งที่คดีนี้ผู้ตายก็เป็นตำรวจนะครับ
ซึ่งก็มีการชี้แจงกันไปด้วย
ขณะที่ทางด้านของนายพรอนันต์กลั่นประเสริฐ
ครอบครัว คงไม่ไปฟ้องอะไรอีกแล้ว
ปล่อยให้เป็นไปเรื่องของตำรวจและอายการที่จะดำเนินการต่อตามกฎหมายบ้านเมือง
ซึ่งที่ผ่านมาทางด้านของนายบอสเองก็มีการจัดการเรื่องของงานศพให้ทั้งหมด
พร้อมกับมอบเงินเยียวยาให้สามล้านบาทด้วย
ด้านนายศิราเจนจาคะนะครับฐานะประธานคณะกรรมธิการกฎหมายและยุติธรรม
การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนก็เปิดเผยนะครับว่า
กรรมธิการจะมีการเชิญผู้เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูล
อายการสูงสุดที่สั่งไม่ฟ้องคดีและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ไม่ทำความเห็นแย้งโดยจะดำเนินการส่งหนังสือเชิญให้เร็วที่สุด
และคาดว่าจะสามารถหามรือเรื่องนี้ได้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้
หรือว่าวันที่ห้าสิงหาคมนี้ด้วยครับ